อย่างที่บอกครับก็มันเป็นโอกาสที่ดีที่แบบว่าทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยก็
ก็สนุกดีครับ มันทำอยากให้มันทำให้เราอยากกลับมาทำงานอีก
ด้วยแหละ เติมพลัง แซวว่าเปลี่ยน บรรยากาศ

อะไรอย่างเงี้ย ฮะใช่ เอ้ย คือยังไงคะเปลี่ยนบรรยากาศจริงไหมคะ ทำไม

เออบางคนก็แบบเอ๊ะเมื่อไหร่ทอมจะมีสักที ใช่ไหม

ถ้ามีก็มีถ้าไม่มีก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
แต่คืออยากมีช่วงสองปีนี้ทำไมอะ คะ ด้วยเหตุใช่ ถ้ามีก็ อยากมี
คือด้วยสุขภาพร่างกายของฟิล์มด้วยอะไรแบบเนี้ย
ใช่ก็ก็ต้องก็ต้องไปตรวจร่างกายก่อนที่จะมีอีกทีหนึ่งด้วย
คือต้องบอกว่าจริงแล้วในด้วยที่พี่ฟิล์มป่วยอยู่นะฮะ
ก็คือต้องดูแลตัวเองเยอะๆกว่าคนทั่วไปปกติอยู่แล้ว

คือเคยผ่านช่วงหนักมาแล้วครับตอนนี้ก็ดูแลตัวเองตลอด
นี่คือถือว่า ตลอดระยะประมาณสองปีหลังเนี่ยคือดีมากๆแล้วครับ
แต่ว่าก็ต้องดูอีกทีนึงนะว่าจริงๆเราร่างกายพร้อมขนาดไหน
แบบนี้อย่างการมีน้องมันจะมีผลอะไรไหมคะสำหรับการเป็น
คิดว่าไม่น่ามีผลครับผมใช่
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจะต้องให้คุณหมอเป็นคนตรวจและเป็นคนบอกเองโดยคุณหมออีกทีหนึ่งดีกว่า
มีได้ไปปรึกษาคุณหมอไหมอะคะว่าแบบเอ้ย เขาจะมีผลจะหรือเราจะต้องทำยังไง
คือเคยถามคุณหมอด้วย ที่พี่ฟิล์มป่วยเนี่ยมันไม่เชิงว่ามีผลโดยตรงต่อการมีน้อง
แต่ว่าถ้าร่างกายพี่ฟิล์มในช่วงนั้นป่วยมาก หรือว่าภูมิต่ำมาก ก็จะทำให้เป็นอาจจะมีอะไรแบบนี้
ฉะนั้นก็คือต้องดูแลตัวเองเยอะๆดีๆไม่เครียดไม่นอนน้อยไม่อะไรแบบนี้เลยครับ
ฟิล์มเขาเครียดไหมอะเพราะว่าดูเหมือนแบบว่าเราก็อยากมีเขาก็อยากมีแต่ว่าแบบมันเกิดปัญหาอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงแล้วเขาก็เป็นคนไม่ค่อยเครียดผมว่าเป็นคนที่เครียดมากกว่า
ปกติเป็นคนเครียดเครียดเยอะอยู่แล้วเป็น คนที่เครียดง่ายอะไรแบบนี้อ๋อ
เขาเป็นคนที่ทำให้ผมแบบไม่ค่อยเครียดอะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบว่าโชคดีที่เขาเป็นคนแบบไม่ค่อยคิดเยอะ

คิวได้ ใช่ใช่อย่างเรื่องงานตอนนี้เป็นไงบ้างคะยัง
อยครับเรื่องตอนนี้เรื่อยๆครับ

ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ การกลับมาจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้งในฐานะศิลปินเมื่อไหร่คะก็จะเห็นเมื่อไหร่ ครับ อ๋อ
จะเห็นเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ ก็ต้องรอติดตามครับ
ผมว่าจริงแล้วผมก็ยังไม่ได้ก็ยังไม่ได้ทิ้งตรงนี้ไป
สุดท้ายแล้วบางทีเราไปทำงานอย่างอื่นอะใช่มันเป็นโอกาสที่แบบว่า
บางครั้งคนเราในชีวิตหนึ่งเราก็คงอยากทำอะไรหลาย ๆ อย่าง
อยากลองดูว่าตัวเองทำอะไรได้บ้าง ลองออกจาก safe zone บ้าง
แต่ถึงเวลาเราก็ไม่ได้ลืมการเป็นศิลปินของเรานะ คือเราก็ยังคิดถึงการ
ร้องเพลงกลางคืนตามร้านอยู่การเจอผู้ฟังที่อยากฟังเราร้องเพลงอยู่
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีอยู่แต่คือความโชคดีของดอมคือ
การที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์หรือเป็น ambassador บางทีก็
พ่วงกับการทำเพลงไปด้วยบ้าง ได้ร้องเพลงได้แต่งเพลงที่แบบว่า
ไปกับแคมเปญต่างๆอะไรแบบนี้มันก็คือความโชคดีของ
แต่อย่างที่ผ่านมาคือตั้งหลังจากเป็นอิสระคือยังไม่ได้มีโอกาสไปทำเพลงหรืออะไรเลยอะค่ะ
ยังอิสระอยู่ครับไม่ได้อยู่กับค่ายไหนอะไรแบบนี้
ก็คือยังไม่ได้ทำเพลง ยังไม่ได้เริ่มต้นทำเพลงอะไรยังไงเลย ก็เรื่อยๆ
เรื่อยๆเรื่อยๆครับ มีคนติดต่อมาไหมคะ?
พอหลังจากอ่านเนี่ยเราอิสระแล้ว ได้ใช้เวลาสักพักแล้ว
ก็มีครับก็มีครับแต่ว่าเราก็เรื่อยของเราอะครับ
จริงๆยังอยากอยู่ค่ายไหมคะ เรื่อยๆเลยครับ

ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้มี plan ที่ว่าจะอยากเข้าไปอยู่กับค่ายไหน
หรือว่าไม่ได้ว่ามีดีลที่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องแบบว่า
ไปเป็นศิลปินกับค่ายนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีอะไรตรงนั้นพิเศษ
มีค่าย เรา มาจีบเยอะไหมคะ
ก็มีบ้างเป็นคุยคุยกันมากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วในวงการศิลปินอะไรเงี้ย
เราก็จะรู้จักผู้ใหญ่ต่างๆหลายๆค่ายอยู่แล้วรู้จักกับพี่ๆศิลปินหลายๆคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือมันจริงๆแล้วมันมันสามารถทำงานร่วมกันได้หมดแหละจริงๆแล้วมันไม่ได้เชิงว่าจะต้องแบบว่าอยู่
เรามันเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ หลังจากที่แยกมาอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าคือจริงๆแล้วเราก็โตกันแล้วอะเนาะเราก็รับมือกับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้อะไร
มันไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายอะไรเลยอะไร
แต่ว่าผมก็ไม่ได้จะต้องโกรธใครที่เรียกทองภูมิ thirty-nine
เพราะว่าตัวผมเองผมก็ไม่ได้เกิดเกลียด Room Thirty-nine

เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มันเป็นคำหยาบอะไรสำหรับผมเลย
การที่จะมีนามสกุลว่ารุนตรินาย

ผมก็ยังภูมิใจกับงานที่เคยอยู่บน ยูทูป อยู่

กับทาง พี่โอพี่มนต์คือคุยแล้วแต่ซึ่งจริงๆแล้วตอนแรก

เราควรจะจะ ต้องจะต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ ซื้อ
ที่คุยกัน คือทอมยังมีสิทธิ์ในการใช้เพลงของรูมได้เหมือน ฐานะเดียวกับพี่โอกับพี่โม
คือต้องบอกว่าเป็นผลงาน
หลายอันก็เป็นที่พี่โอเขียนเพียงผู้เดียว
แต่ว่าก็มีเรื่องทำนองที่ช่วยกันเขียน
มีหลาย ๆ งานก็มีร่วมกันทำร่วมกันแต่งอะไรแบบนี้ใช่
มันอยู่ที่การพูดคุยกันมาก่อนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันนะเนาะ
เราไม่ใช่คนที่แบบว่า ไม่ได้ผลผลประโยชน์แล้วเราหักกัน
แล้วเรารู้สึกว่าจะต้องตอนนี้จะต้องมีใครคนใดคนหนึ่ง

มันทำให้รู้สึกแบบโอเคขึ้นไหมคะพอแบบ
มันไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องธุรกิจเข้ามาในอะไรอย่างงี้ ก็รู้สึกโอเคที่
ที่ถึงแม้จะยังไงแล้วแต่เราก็ยังคุยกันได้

วันนี้ยัง ไม่ต้อง เพราะว่า ศิลปินทุกคนอะถ้าเกิดสมมติว่าตัวเองเราจะต้องไปร้องเพลงที่ใดที่หนึ่ง

เราไม่ได้งอแงว่าเราจะไม่จ่าย

พี่โอก็เป็นคนเขียน ใช่ก็ยังมีคนจับสังเกตว่าแบบพอแบบไม่ได้มีทอมเขาก็ยังอยู่ได้อยู่เหมือนกันเพราะว่ามันก็หลายล้านวิวอยู่เหมือนกัน ใช่มัน
จะบอกว่าการที่อยู่รวมกันหรือการที่อยู่แยกกันจริงมันไม่ควรเป็นประเด็นเลย

เขาก็เป็นตัวเองได้มากขึ้นด้วยบางที
ไม่ต้องมานั่งแบบว่าแชร์กันอะไรแบบเนี้ยใช่สิ่งที่เขาทำได้ดีผมก็เห็นเรื่องหลายอย่าง
แต่งเพลงเป็นหน้าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้บริหารค่ายย่อยที่สิ่งที่เขาทำอยู่
ซึ่งผมเองผมอาจจะไม่สามารถมีความรับผิดชอบขนาดนั้นได้อะไร
แบบเนี้ยฮะ ยังมีการคุยกันอยู่ไหมคะทั้งพี่โพทั้งแม่ ก็คุยกันบ้างครับ
คุยกันบ้างตามวโรกาสสมมุติว่าถ้าเกิดว่าผมจะต้องใช้เพลงนี้นู่นนี่นั่น
หรือออกไปออกงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คงคุยกันครับถ้าเจอกันก็จะเจอ
กันได้คุยกันได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร โอเคไหมคะโอเค ค่ะขอบคุณค่ะ มีกี่เพลงอะคะประมาณ